วันนี้ที่ประชุมสภาผู้แทนรัษฎรมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาพิจารณาศึกษาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ขณะเดียวกัน วันนี้เป็นการพบกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบ ห้า ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรี
ในฐานะอดีตหัวหน้าคณะคอสชนะครับกับนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
สำรวจพื้นที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำคลองท่าเรือหัวตรุษ
โครงการบรรเทาอุทกภัยป้องกันน้ำท่วมในเขตชุมชนและเขตเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ระบุหากโครงการนี้สำเร็จจะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ถึงร้อยละ
ต่อด้วยจังหวัดสุราษฎร์ธานีติดตามผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาเมืองในพื้นที่ชุมชนเฉวง
เยี่ยมชมการเรียนการสอนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภาวนาธิคุณ
โดยมีนายสุเทพเทือกสุบันผู้ร่วมก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารวิทยาลัยให้การต้อนรับ
นับเป็นการพบกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการในรอบ ห้า ปี
โดยนายกรัฐมนตรีทักทายนายสุเทพอย่างเป็นกันเอง
และเดินเคียงข้างกันตลอดการเยี่ยมชม
ต่อด้วยเป็นประธานพิธีเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวเกาะสมุยปีนี้
โดยมีรัฐมนตรีนายสุเทพและอดีตแก่นำกปปศ.

สภาพผู้แทนราษฎรมีมติเอกฉัน
ให้ตั้งคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์
และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูลปี สองพันห้าร้อย

ตามที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พักเพื่อไทย

ใช้สิทธิ์เสนอให้เลื่อนยติขึ้นมาพิจารณา
แต่ตีตกยติด่วนเรื่องขอให้ตั้งคณะกรรมธิการวิสามัน
เพื่อศึกษาตรวจสอบการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง

ดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภัวร์
และการกำหนดพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก
ตามที่ในวันมุธมัธนอมธาสสบัญชีรายชื่อพักประชาชาติเสนอ
เพราะเห็นว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ของรัฐ
มีผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง
จึงควรตรวจสอบอย่างรอบครอบ
ขณะประธานวิบรัฐบาลยืนยันไม่ใช่ปกป้องรัฐบาล
หรือไม่ให้สภาตรวจสอบได้
นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดร
แจ้งต่อที่ประชุมสภาว่า
นายจุติไกรเลิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

ยื่นหนังสือลาออกจากสอสอบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์แล้ว

ทำให้นายอิสระเสรีวัฒนาวุฒิ
ขึ้นเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์คนต่อไป

เมื่อถูกถามถึงสาเหตุการตัดสินใจลาออก
เพราะถูกกดดันในพักหรือไม่
ระบุไม่อยากมีปัญหามากกว่านี้
สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ไต่สวนพยานโจทย์คดีทุจริตโครงการบ้านเอื้ออาทร

อดีตสสบัญชีรายชื่อพักไทยรักไทย

ไม่ได้เดินทางมาศาลเพื่อร่วมกระบวนการพิจารณา
ทนายความก็ไม่สามารถติดต่อได้
จึงเห็นว่ามีพฤติการน่าจะหลบหนี
จึงให้ออกหมายจับเพื่อนำกลับมาสู่กระบวนการพิจารณาต่อไป
โดยสั่งปรับนายประกันด้วยเต็มจำนวน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน